เชื่อว่าคุณผู้ชมบางท่านนะคะเคยไปโรงพยาบาลเอกชน
เพราะว่าอยู่ใกล้แล้วก็มีอาการป่วยเล็กน้อยเท่านั้น
ปวดศีรษะเป็นหวัดท้องเสีย
แต่พอรักษาเสร็จแล้วมีหนึ่งอาการตามมา

หน้ามืดเพราะว่าพอดูบินค่ารักษาพยาบาล
แล้วโอ้โหแพงจริงนะคะโรงพยาบาลเอกชนบางที่
เพราะฉะนั้นวันนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาค่ารักษาพยาบาลแพง

ติดตามพร้อมกันในขีดเส้นใต้เมืองไทยค่ะ

ปีกว่าของรัฐบาลคอสช.
มีวาระที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาคาราคาซังหลายเรื่องนะครับ
เรื่องการทวงคืนผืนป่า
เรื่องการจัดระเบียบสังคม
ระเบียบหาบเล่แผงลอย
หลายเรื่องที่สามารถผลักดัน
แต่ว่าในจำนวนปัญหาเหล่านั้น
มีเรื่อง ค่ารักษา พยาบาลของโรง พยาบาลเอกชน
แพง เป็นประเด็นร้อนขึ้นมาด้วย

คำว่าแพงนี่คือแพงเกินเหตุ

จะให้เขาราคาถูกเท่ากับโรงพยาบาลของรัฐเป็นไปไม่ได้

ว่า สังคมจะต้องรับกับสภาพโรงพยาบาลคิดค่า
รักษาพยาบาลแพงเกินเหตุ
ถึงแม้จะเป็นการแข่งขันเสรี
แต่ดูเหมือนว่าแต่ละโรงก็คิดราคาแพงด้วยกันทั้งนั้น
คล้ายกับหัวกันไปด้วยซ้ำไป
ไหนจะมีการเรื่องควบรวมกิจการ
ไหนจะมีการที่จะทำเป็นพันธมิตรกัน
ความรู้สึกคนในสังคมเนี่ย
คนที่มีสถานะทางการเงิน

แต่มีความรู้สึกว่ามันแพงเกินเหตุ
อยากให้มีการแก้ไขเรื่องนี้
รัฐบาลคอสชก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นโต๊ะ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
แรกก็ดูเหมือนว่าจะคึกคักดีอะครับ
แต่ผ่านไปสองปีกว่า

ว่าจะมีมาตรการอะไรจะไปแก้ไขเหล่านี้บ้าง

เพราะมีการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ก็เพิ่งประชุมไปครั้งสองครั้ง

เขาบอกว่าช่วยช่วยผลัก
ดันให้หน่อยว่าเรื่องนี้มันควรจะเดินหน้าต่อยังไง
มันไม่ควรเงียบไปเฉยนะครับ
เพราะทุกวันนี้คนก็ยังเดือดร้อนอยู่
ถึงแม้ว่าจะเป็นคนชั้นกลางที่มีเงินไปจ่ายได้
แต่ทุกครั้งที่จ่ายเขามีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม
ขีดเส้นใต้วันนี้จะคุยกับสุภาพสตรีคนหนึ่งที่
เขาได้ต่อสู้เรื่องเหล่านี้มายาวนาน
แล้วเคยได้รับเชิญเข้าเป็นหนึ่งในคณะกรรมการ

คุณปริยนันล้อเสริมวัฒนา

ในฐานะที่เป็นประธานเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์
จะขอถามคุณปริยนันหน่อยว่า
ที่เข้าไปเป็นกรรมการเนี่ย

สวัสดีค่ะคุณสุภาพและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ

ตั้งแต่ที่เป็นกรรมการมาตั้งแต่ชุดแรก

มีอะไรที่ทำท่าจะจับต้องได้บ้างหรือยัง
ว่าเขาจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไง
มันยักแย่ยักยันนะคะคุณสุภาพ

คือพอเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีคนใหม่เนี่ย
เขาก็แบ่งปัญหาเป็นสองก้อน

ก้อนที่สองคือเรื่องเจ็บป่วยฉุกเฉิน

เมื่อวันที่ยี่สิบมกราประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
เพิ่งแต่งตั้งคณะกรรมการชุดใหม่
ซึ่งมีทางเครือข่ายของดิฉันเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วม
ครับ แต่ว่าอีกชุดหนึ่งเรื่องเจ็บป่วยฉุกเฉินเนี่ย
ก็มีท่านรองประหลัดกระทรวงเป็นประธาน
ก็ชุดนั้นเนี่ยประชาชนไม่ได้เข้าไปมีส่วนร่วม
แล้วก็เรื่องเจ็บป่วยฉุกเฉินเจ็ดสิบสองชั่วโมงฟรีเนี่ย
ดูเหมือนจะจับต้องได้มาหลายครั้งแล้ว ครับ
รัฐมนตรีก็ออกมาประกาศก่อนสงกรานปีห้าเก้าว่าใช้ได้แน่
แต่ก็ยังใช้ไม่ได้
แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วทางสถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน
โดยเลขาธิการเนี่ยออกมาให้สัมภาษณ์สื่อว่าจะใช้ได้
แล้วก่อนสิ้นปี นี่ก็ยังไม่มีการประกาศใดๆออกมานะคะครับ ครับ
คล้ายกับว่ายังอยู่ที่เดิมเรื่องป่วยฉุกเฉินถ้าสถาบัน
การแพทย์ฉุกเฉินเนี่ยทำงานได้ประสบความสำเร็จตามนั้น
มีรถรับส่งอะไรได้ถูกต้องก็จะช่วยได้บรรเทาระยะหนึ่ง
แต่ว่าที่จะถามวันนี้เดี๋ยวเรื่องนั้นค่อยว่าอีกทีหนึ่งเอา
ก้อนนี้ก่อนได้ไหมครับก้อนรักษาพยาบาลแพงเกินเหตุเนี่ยได้
เห็นได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรไหมที่ว่าเขาจะแก้กันยัง
คือดิฉันได้เข้าไปร่วมในการประชุมครั้งแรกเมื่อวันที่๑
มีนาปีห้าเก้านะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็บอกว่าจะมีการนัดประมาณปลาย
เดือนเมษา แล้วก็เงียบไปค่ะ แล้วจนกระทั่งเมื่อดิฉันกลับไปที่
บ้านเดิมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็ไปเจอจดหมายเชิญประชุม ไปที่ ครับ
บ้านเก่าทั้งที่ที่ฉันย้ายบ้านใหม่มาสองปีแล้วก็แจ้งเปลี่ยนที่
อยู่ใหม่แล้วที่สำคัญคือการประชุมครั้งแรกเมื่อหนึ่งมีนาหนังสือ
เชิญก็มาที่บ้านใหม่นะคะ ตรงนี้ทำให้แปลกใจว่าเอ๊ะจงใจหรือ
ว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรอืมแต่ว่าเมื่อวานนี้ดิฉันก็แจ้ง
ที่อยู่ใหม่ไปแล้วนะคะกำชับว่าอย่าส่งไปบ้านเก่าเพราะว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยเราระแวงค่ะเพราะเราถูกกันให้อยู่นอกวงตลอด
โครงสร้างคณะกรรมการชุดที่ว่านี้ประกอบไปด้วยแพทยสภา
เจ้าของโรงพยาบาลเอกชนใครอีกฮะส่วนใหญ่ ก็ผู้แทนแพทย์จากโรง
พยาบาลต่างๆนะคะจากโรงพยาบาลที่เป็นโรงเรียนแพทย์นะคะ แล้วก็ฝ่าย
ประชาชนก็มีนอกจากเครือข่ายผู้เสียหายทางการแพทย์แล้ว
มีมูลนิธิเพื่อผู้บริโภค นอกนั้นก็จะเป็นตัวแทนของฝั่ง
วิชาชีพซะเป็นส่วนใหญ่ ครับ โดยมีรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนาย
วิสิตนายแพทย์วิสิตตั้งนภาพรเนี่ยเป็นประธานคณะทำงาน ครับ มีมีข้อเสนออะไรที่
ที่คิดว่า เนี่ยถ้าเดินอย่างนี้มันแก้ได้มีมีมีอะไรที่เป็นเป็นชิ้น
เป็นอันไหมครับที่ประชุมกันมา คือตอนนี้ยังไม่เป็นชิ้นเป็น
อัน ไม่เป็นชิ้นเป็นอันค่ะเริ่มต้นนี่ที่เป็นชิ้นเป็นอันมากที่สุด
ก็คือบวกภาคประชาชนเข้าไปในคณะกรรมการนี่แหละค่ะ ไม่มีข้อ
เสนอมาตรการว่าเรื่องยาแพงเอาอย่างนี้ไหมเรื่องค่าห้องแพง
เอาอย่างนี้ไหมเรื่องค่าตรวจรักษาแพงเอาอย่างนี้ไหม
ไม่ได้ข้อสรุป ยังไม่ได้ข้อสรุปใดๆเลยค่ะ อ๋อ แต่ว่าอันนี้ก็
ดูเหมือนว่าเป็นนโยบายมาตั้งแต่ต้นใช่ไหมครับว่าคอ
สชรัฐบาลก็เห็นความสำคัญคุณปริยนันท์คิดว่าอะไรที่

ต้องย้อนไปดูว่าปัญหามันเกิดจากอะไรก็ต้องเกิดจากหน่วยงาน
เดิมไม่มีประสิทธิภาพ ทีนี้พอภาคประชาชนเข้าชื่อกันทาง
รัฐบาลก็โยนกลับมาให้หน่วยงานเดิมแก้ปัญหา มันก็ยักแย่
ยักยันกันอยู่อย่างนี้ค่ะ หน่วยหน่วยงานเดิมคือคืออะไรฮะ ก็มี
กระทรวงสาธารณสุขนะคะแล้วก็หน่วยงานเดิม
กลไกเดิมกรมการค้าภายในอะไรทำนองนี้นะคะ
แล้วไม่มีคนของท่านนายกมานั่งกำกับเลยค่ะ

จริงแล้วตอนนั้นที่เราภาคประชาชนเรียกร้อง
คือต้องการคณะกรรมการกลางให้หน่วยงานเดิมถอยไปนะคะ

เท่ากับว่าเวลาไปนั่งประชุมก็อึดอัดมากค่ะ
มันไม่อบอุ่นมันรู้สึกอึดอัด
แล้วเหมือนเราถูกกีดกันอยู่ตลอด
มัน เหมือนเป็น เทคนิคคือฟังดู เหมือน กับ ว่าการ

การเนี่ยพอเป็นพิธีเป็น อะไร เป็น เราทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆ
พิธีกรรมพอเป็นพิธีแต่ว่าไม่มีใครที่จะไปทุบโต๊ะว่าเรื่อง
นี้จะต้องแก้ มันไม่มี ที่ผ่านมามันดูเหมือนเขาร่วมมือ
กันหมดอะเกรงใจกันอยู่อย่างนั้นนะคะอาจจะมีคนอยากทำ
นะคะแต่ว่าเหมือนไม่มีคนของท่านนายกมานั่งกำกับอย่างนี้ค่ะ
ถ้าจะปล่อยให้ข้าราชการเขาไปเผชิญไปไฟล์กันเอง
ดิฉันเห็นว่ามันยากเป็นสิ่งที่ยาก
เพราะว่ากลุ่มผลประโยชน์เขาอิทธิพลสูงนะคะ
เขาไปกำกับอยู่ทุกระดับนโยบาย
ก็แปลว่าอิทธิพลของกลุ่มเจ้าของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ย
ถ้าฟังอย่างนี้เหมือนกับว่า
เขามีเส้นสนกลในอยู่ในคณะกรรมการเหล่านั้นว่าเรื่องนี้

คล้ายอย่างนั้นไหม เราปล่อยปล่อยให้เขามีอำนาจนานเกินไป

ภาคโรงพยาบาลเอกชนเข้าไปกุมอำนาจยี่สิบกว่าปีไม่ไปไหน
แล้วก็ส่งคนของตัวเองไปอยู่ในระดับนโยบายหมดแล้ว
ไม่ว่าจะในสนชในทุกแห่งอะค่ะ
ที่กำกับเรื่องนโยบายพวกนี้
หมายถึงว่ากลุ่มโรงพยาบาลเอกชน
แม้แต่ในสนชกรรมาธิการสาธารณสุขก็คนของแพทยสภา
แล้วเป็นที่ปรึกษาอีกตั้งสี่คน

ที่อยู่ได้ทำงานอยู่ได้ทุกวันนี้ก็คือยังไม่เลิกหวังนะคะ
เราต้องเหมือนตีระนาดค่ะตีนวดไปเรื่อย
ก็ให้รัฐบาลให้ท่านนายกเห็นนะคะว่า
ความพยายามที่จะผลักให้หน่วยงานเดิมแก้ปัญหาเนี่ยไม่ได้ผล
สุดท้ายท่านจะจะส่งคนลงมากำกับหรือไม่ก็แล้วแต่ท่านนะคะ
เพราะว่าประชาชนเราก็ทำสุดสุดกำลังแล้วค่ะ
ครับครับเอาละครับคุณปริยนันท์ครับ
อย่างน้อยวันนี้สะท้อนภาพให้เห็นก่อน
คนฟังจะได้นึกได้ว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่

เดี๋ยววันหลังมีเวลาจะนัดคุยกับคุณปริยนันท์ใหม่นะฮะ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณครับ
นี่คือคุณปริยนันท์ล้อเสริมวัฒนา
ท่านผู้ชมพอสรุปได้อะไรไหมครับ
คณะกรรมการชุดนี้ยักแย่ยักยัน
นโยบายคอสชกับรัฐบาล
ไม่ได้มาเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้เท่าที่ควรจะเป็น
นี่ถ้าไม่เกิดเหตุที่โรงพยาบาลบ้านดอน
แล้วตอนหลังก็บอกไม่มีตังค์ลดให้ห้าหมื่นบาท
และสุดท้ายขึ้นมาระบบประกันภัยก็มารับผิดชอบไป
ถ้าไม่มีเรื่องนี้ ข่าวนี้ก็คงจะเงียบไปอีก
เอาละครับนี่คือขีดเส้นใต้วันนี้ ให้ได้เห็นภาพ
ท่านผู้ชมก็จะมีจินตนาการได้ว่าเรื่องนี้มันจะไปถึงไหนยังไง
วันนี้ก็ขอบคุณครับวันนี้เวลาหมดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ